แซ่บแซ่บแซ่บทั้งเพชรทั้งแซ่บแซ่บไปถึงสวง นะคะ
อาหารเที่ยงแบบนี้พาไปกินส้มตำดีกว่าค่ะ
แล้วไปแล้วไม่ใช่แค่ที่แบบแบงคอกนะคะ

ไปกับลูกทุ่งสาวคนนี้คุณนุษนุชนันนะคะ
เขาทำธุรกิจโอ้โหเปิดร้านส้มตำแซ่บแต่สวดอะ
มันจะสวดปันใดมันจะแซ่บอีหลีปันใด
เขาโชว์แบบตำป๊อกให้เราดูเลยนะ
ไปชมสกูลพิเศษเลยจ้า
เราละจะกินน้อยลงอะอยากกงยักเมาก็จะเมากะอาย
โอ๊ยแต่ว่าขอพักเรื่องการดื่มไว้ก่อนนะคะ
เพราะเราจะพาไปลิ้มลองความแซ่บแทนที่ร้านแซ่บตาสวด

แต่ที่ร้องเพลงนี้ก็เพราะว่าเจ้าของร้านอาหารเนี้ย

ใช่แล้วค่ะเธอคือลูกทุ่งสาวสุดฮอต
นุชนันวันวิรา

ด้วยแบบรสมือแม่หรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
สูตรของเขาที่มีความเฉพาะ

หนูก็สั่งตรงมาจากอุบลเลย

อยากให้มันเป็น signature ของเรา
ที่แบบว่าเราใช้ของดีในการที่จะมาให้ทุกคนได้ทานกัน
และต้องบอกว่าเป็นบุญปากอีหลีอีหลอกระดอกระเดีย

สาวนุษย์ก็เลยลงครัวจับคกควงสากโชว์ลีลาการตำส้มตำ

ปรุงรสให้แซ่บหนอใส่มะละกอลงไป
อย่าลืมใส่กุ้งแห้งปนของดี

ฝีมือที่ว่าก็ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะเพราะว่าคอยเป็นคนอีสาน
ตำบักหุ่งกินมาแต่น้อย
แซ่บตาสวดเด้อพี่น้อง
เราก็สิกินได้ลงอยากกินอยากเมาก็สิเมากับอายเที่ยวคนเดียวบ่ไปถ้ามีได้ไปเราก็ไปทุกที่เคียงข้างเราบ่หนี้บ่หนี้เด้อได้อย่า
ไปใส่ให้อภัยตัวน้องแน่นะ อะกรู มวนคักมวนแห้ง
สาวนุษย์บอกว่าปกติไม่ได้ร้องไปตามไปแบบนี้เด้อ
เพราะว่ากลัวน้ำลายมันสิลงลงในครกจ้า
แต่ก็มีบ้างที่ไปจับไมค์ร้องเพลงเอง
เทนลูกค้าไม่ให้เสียชื่อที่มีเจ้าของเป็นนักร้องเสียงแหบ

พ่อแม่พี่น้อง อาหารอีสานเขาก็แซ่บอยู่
ส่วนเจ้าของร้านน่ะเหรอ
แซ่บแซ่บแซ่บแซ่บแซ่บทั้งเพชรทั้งแซ่บ
แซ่บตาสวดไปเลยจ้า